ก่อนที่จะเก็บตัวอีกทางสิบวัน
ความพร้อมของทีมชาติไทยนะครับล่าสุดเกียรติศักดิ์เสนาเมืองหัวหน้าผู้ฝึกสอนพร้อมด้วยวิทยาลาหกุลประธานเทคนิคนะครับก็ได้เรียกประชุมทีมในช่วงเช้าเพื่อศึกษารูปแบบการเล่นของทีมชาติกาตาร์และซาอุดิอาระเบียที่จะมาเป็นคู่แข่งของไทย
ซิโก้ก็พูดถึงประเด็นที่ทีมชาติสาวดีอาราเบียได้เดินทางมาเก็บตัวที่ประเทศกาต้าเช่นเดียวกับไทย
พร้อมทั้งโปรแกรมในการอุ่นเครื่องกับลาวนะครับที่สนามอัลอาราบีสเตเดียมในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม
ทางซาอุอาจจะต้องการอุ่นเครื่องกับทีมที่มีสไตล์คล้ายกับไทย
แต่หากศึกษากันแล้วจะพบว่ามีรายละเอียดที่ต่างกัน
ซึ่งทีมได้มีการศึกษาสไตล์การเล่นของคู่แข่งมาเป็นอย่างดีแล้วครับ
ขณะเดียวกันทีมไทยเองก็เคยถูกทีมชาติซาอุดิอาระเบียมาสเกาต์ฟอร์มสมัยแข่งขันฟุตบอล ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชียที่ประเทศกาตาร์ในเดือนมกราคม
แล้วก็อาจจะมีโอกาสมาสเกาะดูฟอร์มทีมไทยในวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนี้ด้วยนะครับ
ซึ่งกุญซือใหญ่ทีมชาติไทยก็เปิดเผยว่าจุดนี้ทีมไทยต้องระมัดระวังพอสมควรเพื่อไม่ให้คู่แข่งจับทางได้ครับ
จริงก่อนหน้านี้เนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าเราต้องมาเก็บตัวที่กาต้าเพื่อที่จะปรับสภาพ
ส่วนซาอุเนี่ยเขาจะเขาคงคิดว่าเขาเขาเชิญลาวนะฮะมาอุ่นเครื่องเขาคิดว่าลาวกับไทยสไตล์คล้ายๆกัน

ฉะนั้นเราเองก็คือคือเราก็พยายามระวังป้องกันนะครับ
คงไม่ไม่ให้เขาได้มาดูวิธีการแต่เราก็คงไม่ได้เปิดเผยอะไรมากถึงมาดูก็อาจจะไม่ได้เห็นอะไรมากมาย
ส่วนเราเองก็ต้องไปดูเขาแต่จริงแล้วเนี่ยมันไปดูคนลำบากเพราะเขาปิดปิดสนามเหมือนกัน
ฉะนั้นฉะนั้นเราก็รู้แค่ว่าเขาเขามาอุ่นเครื่องกับเรานะครับแต่เรามีข้อมูลของเขาอยู่แล้วฉะนั้นคิดว่าคงไม่หนีกัน
วันนี้ไทยซ้อมนะครับเวลาหนึ่งทุ่มตามเวลาท้องถิ่นซึ่งตรงกับประเทศไทยในเวลาห้าทุ่มครับ